สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พรรคการเมืองทั้งหลายต้องฟังตรงนี้ครับ
ฟังในเรื่องที่ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม
เขาบอกในสิ่งที่ว่า อยากให้พรรคการเมือง ที่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
ทำเรื่องเหล่านี้ทันที ในช่วงเวลาสามเดือน
แปลว่าเข้าไปสามเดือนต้องทำในสิ่งเหล่านี้
แล้วเขาก็ไปถามภาคธุรกิจนักอุตสาหกรรม สี่ร้อย กว่ารายทั่วประเทศ
ว่าสิ่งที่ภาคอุตสาหกรรมนักธุรกิจต้องการให้พรรคการเมือง
ที่เป็นรัฐบาลทำทันทีภายในสามเดือนอะไรบ้าง
นี่ โพสอทส่งถึงพรรคการเมือง
อยากให้ปรับปรุงโครงสร้างราคาพลังงานมากที่สุด
ตามมาอันดับต่อมาคืออยากให้เร่งแก้ปัญหาทุจริต
เรียกเงินใต้โต๊ะให้เร็วที่สุด
ข่าวนี้มาจากคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรม
ท่านบอกว่า สภาอุตสาหกรรมเนี่ยได้ไปสอบถามสมาชิก
สภาอุตสาหกรรม สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนทั่วประเทศ
ถามเรื่องที่ อยากให้รัฐบาลใหม่เร่งดำเนินการ
ภายในเก้าสิบวันอย่างที่ว่า ผลเป็นไงครับ
ผลการสอบถามนักธุรกิจพบว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้รัฐบาลชุดใหม่
เร่งปรับปรุงโครงสร้างราคา
พลังงานทั้งระบบให้มากที่สุด
ไม่ว่าค่าไฟฟ้าราคาน้ำมัน ราคาก๊าซหุงต้ม
นี่เป็นข้อเสนอที่ตรงใจประชาชนเลยครับ
ไม่ว่าชาวบ้านธรรมดาหรือนักธุรกิจใหญ่
คิดเหมือนกันว่า ไอ้ราคาพลังงานเนี่ย
มันเป็นต้นทุนของการดำรงชีวิต
สินค้าเข้าของราคาภาคบริการทั้งหลาย
ขึ้นราคาหมด ค่าครองชีพแพงสูงขึ้น
แต่ว่ารายรับรายได้มันเท่าเดิม

มันก็เดือดร้อนกันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองเวลานี้ไง
เขาถึงอยากให้รัฐบาลใหม่
ใครก็ตามแต่พักการเมืองไหนก็ตามแต่
เมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้ว

นี่ เขาต้องการแบบนี้
ย้อนกลับมา ที่ผ่านมาเนี่ย
ถามว่ารัฐบาลกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เขาแก้ไหมก็พยายามแก้
แต่ว่าก็มีข้ออ้างมาตลอด
ว่า เรื่องโครงสร้างราคาพลังงานเนี่ย
ที่จำเป็นต้องปล่อยให้แพงปล่อยให้ขึ้นราคาเนี่ย
มันเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำไมต้องแพง
เพราะโครงสร้าง สูตรการคิดราคาน้ำมันราคาก๊าซ
มันเป็นไปตามกลไกตลาดโน่นนี่นั่น
เอามาทับเอามาถมลงไปในราคาน้ำมันนี่
พยายามอธิบายให้ประชาชนยอมรับสภาพว่า
เออเราต้องยอมจำนนกับโครงสร้างราคาพลังงานนะ
รัฐบาลทำอะไรไม่ได้นะ
ถ้าไปแตะไปยุ่งกับโครงสร้างมาก
เดี๋ยวผลเสียจะตามมามากมาย
เราฟัง ข้อหาเหตุผลแบบนี้ ฟังจนหูชาแล้วครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยภาคธุรกิจเขาบอกว่า
มันต้องปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้ได้นะ
เช่น ปรับลดสัดส่วนเชื้อเพลิงที่นำมาผลิตไฟฟ้าให้สมดุล

รัฐต้องยอมควักเนื้อเฉือนเนื้อ
เพื่อไม่ให้ราคาน้ำมันราคาแก๊สราคาพลังงานแพงบ้าเลือดเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้
ประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อน เหมือนที่เดือดร้อนกันอยู่ตอนนี้
ผมถึงเริ่มต้นขีดเส้นใต้ว่า
พักการเมืองทั้งหลายครับ

อย่ามัวแต่ไปโม้ เรื่องอื่น
แจกโน่นแจกนั่นโน่นนี่นั่น
สุดท้ายขึ้นมาก็ทำไม่ได้เหมือนที่พูดหรอก

พอทำไม่ได้ก็อ้างโน่นนี่นั่นให้รอดตัวไป

ภาคธุรกิจ นักธุรกิจ

เขาอยากให้พรรคการเมืองแก้ปัญหาน้ำมันมากที่สุด

แล้วเขาอยากเห็นแก้ให้เป็นรูปธรรม
แล้วเขาอยากเห็นแก้ให้ได้
ภายในเก้าสิบวัน ที่ขึ้นเป็นรัฐบาล

จะต้องอธิบาย ให้ ภาคธุรกิจเข้าใจ ว่าใครมีนโยบายยังไง

เห็นในหนังสือพิมพ์ ก็เห็นนโยบาย ที่พูดเรื่องนี้ไม่ไม่มาก
เห็นนโยบายของคุณกรจาติกวณิช
หัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
อ่านแล้วก็ เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด

รายละเอียดที่จะแก้ปัญหาโครงสร้างพลังงาน
ไม่มีเวลาจะนำมาถ่ายทอด
แต่ว่าเห็นแล้วอ่านแล้วฟังแล้ว คิดตามแล้ว มีแนวทางที่จะทำได้จริง
ถ้ากล้าทำ ไม่เพ้อฝันว่าอย่างนั้นเถอะ
นั่นคือสิ่งที่ภาคธุรกิจต้องการจากภาคการเมืองมากที่สุด
ต้องการให้รัฐบาลใหม่ทำมากที่สุด
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่ภาคธุรกิจ เขาอยากให้รัฐบาลใหม่เร่งทำในช่วง เก้าสิบ วันแรกเหมือนกัน
เขาบอกแนวทางไว้ด้วยเลย ว่าต้องการให้รัฐบาลเร่งปรับกฎหมาย
โดยเฉพาะกฎหมายรองที่เกี่ยวการอนุมัติอนุญาตภาครัฐ ที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ
เขาต้องการให้ยกเลิก กฎหมายที่ล้าสมัย อันนี้ก็ตรงใจประชาชน
เพราะที่ผ่านมา แต่ไหนแต่ไรมาการขออนุมัติ การขออนุญาตจากภาครัฐ
นักธุรกิจบอกมันเป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจ
ทั้งนั้น เอาตรงๆก็คือว่า ระบบที่ต้องจ่ายใต้โต๊ะ แลกกับใบอนุญาตต่างๆ
ระบบที่ต้องจ่ายหักเปอร์เซ็นต์มีเงินทอน แลกกับการได้โครงการต่างๆ
มันมีมานานแล้ว กี่รัฐบาลก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้
ที่ผ่านมา หลายรัฐบาลแม้กระทั่งรัฐบาล รัฐบาลนี้
ก็พยายามบอกมาตลอดว่า โอ้ยเรามีนโยบาย เราเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เราได้สั่งการให้มีการแก้ไขปรับปรุงโน่นนี่นั่นแล้ว
แต่คำถามก็คือ ทำกันไม่จริง แล้วไม่ได้ผลในทางปฏิบัติ
ประจักษ์พยานที่ ชี้ให้เห็นว่าไม่ได้ผลในทางปฏิบัติ ก็คือเวลาเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน
เขาออกมาเปิดเผยถึงดัชนีคอร์รัปชัน มันหนักขึ้นทุกวันครับ
เวลาเขาไปถามดัชนี ความโปร่งใสไม่โปร่งใสเขาไปถามนักลงทุน
นักลงทุนจะบอกเลยว่าเขาจ่ายใต้โต๊ะ ไปถามสิบรายจ่ายกี่รายไม่จ่ายกี่ราย
อันนี้มันหนีกันไม่พ้นหรอกเขาไปถามจากคนที่ต้องจ่าย
แล้วเวลาเขาประกาศดัชนีความโปร่งใสโลก
ประเทศต่างมา เปรียบเทียบว่าประเทศไหนขี้โกงมากประเทศไหนขี้โกงน้อย
ของเราออกมาก็อับอายขายหน้าเขาทุกที คืออยู่ในประเภทขี้โกงมาก
แล้ววันนี้ ภาคธุรกิจที่ต้องจ่ายใต้โต๊ะ ที่เขาถูกเรียกเปอร์เซ็นต์
เขาส่งเสียงออกมาอีกทีนะว่าเขาต้องการให้พรรคการเมืองเร่งแก้ปัญหานี้
เพราะว่าเขาคือผู้จ่าย เขาเดือดร้อน เขาจ่ายอยู่กับมือเขาถึงรู้ปัญหา
ฉะนั้นคนที่ไม่รู้ปัญหา ก็อย่าเถียง ว่ารัฐบาลทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ทำแต่ไม่เห็นผล มันมีค่าเท่ากับไม่ทำ
สำหรับประชาชนอย่างเราเราเนี่ย ถามว่าเราเดือดร้อนตรงไหนกับการทุจริตเราเกี่ยวตรงไหน

ก็เพราะว่าเวลาเขาโกงกันเนี่ย เขาชักเปอร์เซ็นต์กันเนี่ยเขาจ่ายใต้โต๊ะกันเนี่ย
เพื่อแลกกับใบอนุญาตเพื่อแลกกับการได้งานเนี่ย
ผลก็คืองบประมาณที่ใช้ไปในโครงการเนี่ย มันลดลงโครงการก็ด้อยคุณภาพ
ที่ผ่านมา ติดตามตามข่าว ที่เขาส่งกันในไลน์ แล้วโทรทัศน์เอามาออกหนังสือพิมพ์เอามาลง ชาวบ้านเขาไปชี้ให้ดูเลย
ไปนั่งอาบน้ำอยู่กลางถนนที่เพิ่งทำเสร็จใหม่
นี่แหละไอ้ผลพวงจากการโกงกันเนี่ย
มันโกงวัสดุก่อสร้างโกงโน่นโกงนี่
เพราะต้องไปจ่ายเงินทอนเพราะต้องไปจ่ายเปอร์เซ็นต์

นี่คือสิ่งที่ สภาอุตสาหกรรมเขาอยากเรียกร้องไปถึงพรรคการเมืองทั้งหลาย
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ